ต่อกันที่คู่นี้กันบ้างค่ะเห็นบอกว่าแต่งงานปุ๊บ
กลายเป็นธาตุปั๊บเลยทีเดียวนะคะสำหรับดีเจเพชรจ้า
งานแต่งเนี่ยก็ตามใจเมียแล้วเอาจะธีมอะไรก็ตามเต็มที่เลยจ้ะสุดที่รักจ๋า
พอแต่งปุ๊บนิสัยเปลี่ยนเขาบอกเพชรจ้านิสัยเปลี่ยนเลย
ดีหรือไม่ดีเอาคุณดี อ๋อเป็นธาตุ เปลี่ยนเป็นธาตุไง เป็นธาตุรักเมียนั่นเอง
เพชรจ้าบอกเลยถอดเขี้ยวถอดเล็บจนเหมือนเสือสิ้นลายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งก็ดูเหมือนคนที่จะแฮปปี้มากที่สุด
ก็หนีไม่พ้นเจ้าสาวแล้วค่ะสาวนิวเคลียร์
ปลื้มปริ่มกับการเอาอกเอาใจของสามีแบบสุดค่ะ

ก็ไม่ผิดไปจากสิ่งที่คิดไว้มากสักเท่าไหร่

ที่ใครหลายคนตามลุ้นตามเชียร์กันอยู่
เจ้าสาวป้ายแดงยืนยันคำเดิมนะคะว่า
จะเดินหน้าปั๊มทายาทเต็มที่
พร้อมประกาศงดรับงานละครเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
พอแต่งแล้วเขาก็แบบอุ๊ยทุกอย่างยอมทุกอย่าง
แม้แต่รองเท้าหลุดก็ก้มลงไปใส่ให้แบบ
รูดซิปให้ทำทุกอย่าง
รูดซิปตรงไหนบอกเขาด้วยก็ตอนนี้ชาวเน็ตให้ฉายาผมว่าทาสเมีย นะครับ รูดซิปรองเท้า
จากคลิปที่ผมลงไปสองตัวเขาเขาเรียกว่าธาตุเมียไปแล้ว
ก็ดูเป็นแบบดูแลเมียอะไรอย่างนี้
เขาก็จะได้แบบสบายขึ้น
ฝึกไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะเริ่มจะได้มีน้องแล้ว
ถึงตอนนั้นน่าจะง่อยมากกว่านี้อีกนะครับ

ก็ไปตรวจทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วน่าจะไม่นาน
จริงตอนนี้ละครที่ติดต่อมาของปีนี้นิวก็ไม่ได้รับเลย
เพราะว่าตั้งใจจะทำน้องจริง
ตอนรักกันมันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ
น่ารักนะเอาอกเอาใจรองเท้าหลุดก็ใส่ให้

แต่คู่นี้เขาก็ผ่านเรื่องราวรักเลิกกันมานะคะ